เกิดขึ้นที่อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่นะคะ
วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
กล้องวงจรปิดของร้านจับภาพได้

เอาแบบนี้ค่ะเหตุการณ์เกิดในร้านข้าวต้ม

มีถ้าเนี่ยร้านสองฝั่งพี่ทานมาสองร้านแล้วก็เป็นร้านข้าวต้มธรรมดา
ใช่ อย่างมากก็มีนักดนตรีเขาเล่นให้ฟังอะไรแบบนี้
เล่นดนตรีสดใช่ไหมเขามีเวทีจัดส่งเขาใช่ไหมคะ
ร้านข้าวต้มที่เขาพนมที่กระบี่แบบนี้เลยค่ะ
แบบที่ก๊อฟพูดเลยนะมีการจัดเวทีดนตรีสด
แต่วันนั้นที่เกิดเรื่องเนี่ยนักดนตรีเขาไม่ได้แสดงค่ะ
แต่ปรากฏว่าคณะครูคณะนี้เขาไปดื่มไปกินจนเมาได้ที่
แล้วบอกเจ้าของร้านบอกอยากร้องคาราโอเกะ
แต่เขาไม่ได้มีให้บริการนะฮะสุดท้ายเอะอะโวยวายแล้วสั่งห้ามเลยนะ
สั่งห้ามทุกคนที่ไปกับคณะครูคณะนี้
ห้ามมาอุดหนุนห้ามมาใช้บริการที่ร้านข้าวต้มร้านนี้อีก
สุดท้ายเจ้าของร้านต้องไปแจ้งความเชิญดูคลิปต้นเรื่องกันค่ะ

เออแล้วเขาผิดอะไรอะร้านนี้
เดี๋ยวเล่าให้ฟังก๊อฟเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
จุดเกิดเหตุก่อนร้านนี้เป็นร้านข้าวต้มชื่อว่าครัวน้องไร
เหตุการณ์เกิดขึ้นคือค่ำคืนวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เห็นไหมคะในคลิปอะคนที่มานั่งอยู่ที่โต๊ะยาวโต๊ะเนี่ย

เป็นผู้ชายเกือบทั้งหมดนะคะมานั่งดื่มนั่งกิน
พอเมาได้ที่ เขาเห็นแล้วแหละว่า ครับ
ทางร้านมีจัดโซนเหมือนลักษณะเป็น เวทีสดแสดงสด

ให้นักร้องมาร้องเพลงเพื่อให้ความบันเทิงกับลูกค้า
แต่วันนั้นไม่ได้มีคนมาร้องสดนะคะ
พอเขาเมาได้ที่เขาจะขึ้นไปร้องเพลงค่ะ
จะขึ้นไปร้องคาราโอเกะแต่ทางร้านบอกว่า
ที่ร้านไม่มีบริการให้ร้องคาราโอเกะ
กลุ่มชายกลุ่มนี้ไม่พอใจค่ะต่อว่าพนักงานของร้าน
แล้วก็ต่อว่าเจ้าของด้วยนะด้วยถ้อยคำหยาบคาย
แล้วสั่งให้คนที่ไปกับเขาบอกไม่ต้องมาอุดหนุนร้านนี้อีกนะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะเจ้าของร้านชื่อว่าคุณอุไรวันบุญปลอด
อายุสี่สิบสามปีได้นำคลิปนี้แหละนี่ไปเลยนะคะ
ไปที่โรงพักเขาพนมแจ้งความดำเนินคดี
กับกลุ่มชายกลุ่มนี้ตามคลิปเลยค่ะ
คุณอุไรวันบอกว่าชายในคลิปเนี่ยทราบมาว่าเป็นครู
เป็นครูด้วยนะเป็นครูที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
อำเภอเขาพนมของจังหวัดกระบี่มากับเพื่อนหลายคนค่ะ
เดินขึ้นไปเล่นดนตรีของร้านเพื่อจะขอร้องเพลง
แต่คืนนั้นร้านไม่ได้มีการแสดงดนตรีสด
ไม่มีบริการให้ร้องคาราโอเกะ
ก็เลยทำให้กลุ่มชายกลุ่มนี้ไม่พอใจ
ด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายเออะโวยวาย
เขาเลยตัดสินใจค่ะคุณอุไรวันเลยตัดสินใจไปแจ้งความดำเนินคดี
เอาผิดทางกฎหมายนะคะเพราะไม่อยากให้พ่อพิมพ์ของชาติ
อย่ามีพฤติกรรมเยี่ยงนี้ค่ะหลังจากที่ไปแจ้งความแล้วนะคะ
พนักงานสอบสวนของโรงพักเขาพนมบอกว่าเดี๋ยวจะประสานคุณครูที่อยู่ในคลิปเนี่ย
มาสอบปากคำแล้วก็นัดผู้เสียหายมาพูดคุยแล้วก็เดี๋ยวต้องคุยกันต่อนะครับ
ว่าจะมีการยอมความหรือไม่อย่างไรนะคะ
ป้ายร้านเขาก็ไม่ได้มีบอกนะว่ามีคาราโอเกะอะไรนะ ผมก็อ่านอยู่นะ
พี่คิดเหมือนก๊อฟเลยครัวอุไรเพิ่มป้ายหน่อยฮะ
ครัวอุไรไม่มีคาราโอเกะเออบอกแบบนี้เลย
คุณครูทั้งนั้นน่ะเนอะ ก็ไปร้านที่เขามีเนอะ อยากร้องคาราโอเกะก็ เออไปร้องที่บ้านหรือไปร้านที่เขามีนะคะ